วันพรุ่งนี้แล้วนะคะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
แล้วก็ไปเจอกระดูกของมนุษย์หลังถูกพบเนี่ยนะคะ
อยู่ที่เรียบคลองชลประธานนะคะที่อำเภอศรีขอรภูมิ
ชาวบ้านก็รู้ก็ไปดูกันนะคะไปจุดทูบจุดเทียนขอโชคขอลาบกัน
นางมวยหมายชัยอายุหกสิบปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตาพรมบอกว่า
วัวไปผูกที่บริเวณเรียบคลองชลประธานทุกวัน
มองไปมองมาอ้าวเห็นหายโผล่ขึ้นมา
ก็เลยลองขุดดูนะคะก็เจอหายเจอเศษหินวางเรียงอยู่
เจอเศษกระดูกมนุษย์ด้วยค่ะก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
และคนที่มีความรู้ให้มาตรวจสอบคาดว่าอายุหลายร้อยปีนะคะ
ครับที่วัดหนองทองนะครับที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ
ชาวบ้านก็มากันเยอะแยะนะครับมาที่วัดแห่งนี้
ทุกผู้ชมครับจะมีขวดน้ำแดงเนี่ย
วางเรียงรายรอบศาลเนี่ยเป็นหมื่นขวดเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
พวงมาลัยชุดทหารของเล่นที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้บูชา
นำมาแก้บนกุมารไอ้ไข่นะครับหลังจากที่ขอพรกันสำเร็จนะครับ
หรือว่าจะขอพรกันไว้ก็บนบานกันไว้นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนที่จังหวัดชายนาฏค่ะชาวบ้านไปขอโชคขอลาบกันที่วัดทรงเสวยนะคะ
ที่อำเภอวัดสิงห์หลายคนก็นำประทัดไปจุดแก้บน
ขอพรจากไอ้ส้มฉุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหลายคนก็ไปดูหางประทัด
ที่มีคนมาจุดแก้บนและขอพรนะคะ นี่ค่ะ ครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากพญาบึ้งที่มาทำรังข้างต้นข่อยที่สวนหลังร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีตำบลราชสถิตราชสถิต
อำเภอชายโยนะครับก็ทำการเขียนตัวเลขใส่กระดาษ
ลงไปในรูพญาบึ้งเดี๋ยวพญาบึ้งก็จะคาบออกมานะฮะ
แล้วเขาก็ไปดูกันว่าอะไรเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะที่วัดประดู่ยืนค่ะ
ทางวัดได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนทองลำต้นความยาว ยี่สิบ เมตร แปดสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ
หลังจากที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทย
นำรถแบ็คโฮลไปขุดลอกในลำคลองแล้วก็นำขึ้นไปไว้ที่วัดประดู่ยืนนะคะ
ก็มีการจัดพิธีบวงสวงค่ะแล้วก็ตั้งชื่อไว้ว่าแม่ข้าวหอมนะคะ